และในวันนี้นะครับก็มีชาวจีนหลายหมื่นคนก็ได้โดยสารรถไฟ

เพื่อเตรียมตัวฉลองเทศกาลตรุษจีนร่วมกับครอบครัวกันแล้ว
ล่าสุดทางการจีนคาดการณ์นะครับว่า
จะมีประชาชนรวมกว่า สามพัน ล้านคน
ออกเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ

ขณะที่ชาวจีนกำลังยืนต่อแถวรอซื้อตั๋วโดยสารรถไฟนะครับ
เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาไปฉลองเทศกาลตรุษจีนร่วมกับครอบครัว
ชาวจีนได้เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันมาตั้งแต่
เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งคาดว่าประชาชนจะยังคงใช้บริการระบบขนส่งมวลชนสาธารณะเดินทางไปกลับภูมิลำเนา
จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
ขณะเดียวกันกระทรวงคมนาคมจีนก็คาดว่าในปีนี้
จะมีประชาชนใช้บริการระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ
เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงตรุษจีน
รวมถึงกว่า สามพัน ล้านคน
ซึ่งเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึงร้อยละ
โดยสำนักข่าวท้องถิ่นของจีนรายงานว่าเฉพาะในวันจันนี้
มีรถไฟออกให้บริการทั่วประเทศรวมกว่า เก้า ล้านสองแสนเที่ยว
และถึงแม้ว่าบรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนา
หนาแน่นเป็นประจำเช่นทุกปีนะครับ
แต่ว่าชาวจีนส่วนมากก็ไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นัก
ตราบใดที่ทางการได้จัดเตรียมระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ
ออกให้บริการรองรับความต้องการของประชาชนได้อย่างเพียงพอครับ